ทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ยืนยันนะครับว่ายังไม่ได้รับการประสานจาก

รามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้กล่าวถึงกรณีการดำเนินคดีกับพลเรือเอกพจุลตามประทีป
สมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศหรือสปท.
กรณีที่ส่งต่อข้อความในแอปพลิเคชันไลน์
กล่าวหาว่ามีนายทหารยศพลเอกมีพฤติกรรมซื้อขายตำแหน่งในสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่า
พนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท.
ยังไม่ได้รับการติดต่อประสานแต่อย่างใดนะคะจากพลเรือเอกพจุลหรือว่าทีมกฎหมายค่ะ
หากพลเรือเอกพระจุลมีข้อมูลหรือว่าหลักฐานเกี่ยวกับการซื้อขายตำแหน่งในสำนักงานตำรวจแห่งชาติจริง
ก็ควรมามอบให้กับตนเองหรือตำรวจเพื่อที่จะได้ดำเนินคดีกับบุคคลที่เกี่ยวข้องนะคะ
พร้อมยืนยันว่าไม่รู้สึกหนักใจกับคดีนี้
เพราะเมื่อตำรวจพบการกระทำความผิดก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย
และเหตุการณ์นี้มีการกล่าวหาทำให้องค์การองค์กรสำนักงานตำรวจแห่งชาติเสียหาย
ถือว่าเป็นการกรอบกู้เกียรติยศศักดิ์ศรีของตำรวจนะคะ
ด้านนายนิติธรล้ำเหลือทนายความก็กล่าวยืนยันว่า
พลเรือเอกพระจุลจะเดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหาด้วยตัวเองอย่างแน่นอน
ส่วนแนวทางการต่อสู้คดีได้นัดหมายทีมทนายความเพื่อหารือในวันพรุ่งนี้
ขณะเดียวกันเห็นว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะที่พลตำรวจเอกศีวราลงมาคุมคดีด้วยตัวเอง
เพราะว่าตำรวจต้องให้ความสำคัญในทุกคดีเพื่อนำคนผิดมาลงโทษค่ะ